เหตุการณ์นี้ภาพจากกล้องวงจรปิดก็ชัดเหมือนกันที่ร้านขายของชำที่จังหวัดสระบุรีนะคะ
คุณยายอายุเจ็ดสิบสี่ค่ะเป็นเจ้าของร้านแล้วคุณยายนั่งอยู่คนเดียว
คนร้ายทำทีไปซื้อของในร้านนะคะแล้วก็อาศัยจังหวะทีเผลอ
แล้วก็ไม่มีคนอยู่ในร้านเอาเชือกไนลอนนะคะ
รัดคอคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่หวังที่จะชิงเงินที่อยู่ในลิ้นชัก
แต่คุณยายเนี่ยกัดมือคนร้ายเลยนะแล้วก็ตะโกนร้องให้คนช่วย
โชคดีที่ลูกสาวอยู่ร้านข้างนะคะรีบมาช่วยได้ทัน
แล้วคนร้ายก็ถูกจับตัวเอาไว้ได้แต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิด
วินาทีที่คนร้ายพยายามจะเอาเชือกรัดคอเลยค่ะ
นี่นะ เนี่ยรัดคอแล้วเห็นไหมเนี่ย อ๋อ เนี่ยเนี่ย เนี่ยปึ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นผมอยากจะถ่ายคู่จะทำกล้องคู่ เออจะเดิน
นี่นะคะคือเหตุการณ์นี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านขายของชำ
คนร้ายใช้เชือกรัดคอคุณยายนะคะ นี่ค่ะ คุณยายสุพิษการโชคอายุเจ็ดสิบหก ครับ
กำลังนั่งขายของอยู่คนเดียวอะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
ร้านนี้อยู่ริมถนนเทศบาลสามอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะคะ
คุณยายนั่งขายของอยู่หน้าร้านคนร้ายอะค่ะตามภาพนี้เลย
ชื่อว่านางสิริขวัญสุกเกษมขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนใส่หมวกกันน็อกนะคะ
ใส่ถุงมือผ้าจอดรถจักรยานยนต์ที่หน้าร้านแล้วก็เดินเข้าไป
ทำทีเป็นซื้อน้ำแข็งซื้อเหล้าขาวนี่นะคะคนร้ายเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
พอเข้าไปในร้านเนี่ยทำทีเป็นขอซื้อน้ำแข็งขอซื้อเหล้าขาว
แล้วคงเห็นว่าคุณยายนั่งอยู่ในร้านคนเดียวก็เลยลงมือก่อเหตุค่ะ
เอาเชือกไนลอนรัดคอเลยอะค่ะคุณผู้ชม หวังจะชิงเงิน
รู้ว่าเงินอยู่ในลิ้นชัก แต่คุณยายเนี่ยสู้นะคะ ครับ
ดินกัดนิ้วกัดมือคนร้ายอะค่ะแล้วก็ตะโกนร้องให้คนช่วยนะคะ
ลูกสาวของคุณยายอยู่ร้านข้าง ได้ยินเสียงร้อง อ่า
ก็เลยรีบเดินมาช่วย คนร้ายเลยเห็นท่าไม่ดีนะคะ ครับ
เชือกไนลอนที่รัดคอค่ะแล้วก็พยายามจะหลบหนี
ภาพนี้คือเห็นครึ่งตัวคุณยายนะแล้วเห็นเชือกไหมคะนี่เห็นไหม
เป็นจังหวะที่อ้อมไปหายายนะ นี่ค่ะคุณยายก็ดิ้นนะคะ
แล้วเขาก็หนีคนร้ายอะหนีคนแถวนั้นช่วยกันจับคนร้ายเอาไว้ได้ค่ะ

มาเนี่ยมาตรงเนี้ยมาตรงเนี้ยรัดคอเลยสอง
ป้าร้องให้คนช่วยไหมตอนนั้น ร้องสิร้องด้วยแล้ว แล้ว
แล้วกัดมือเขาด้วยกัดมือด้วย ทีนี้ค่ะพอพลเมืองดี
ช่วยกันจับคนร้ายเอาไว้ก็แจ้งตำรวจตำรวจก็ต้องนำตัวไปสอบปากคำนะคะ
นางสิริขวัญคนนี้เขาก็รับสารภาพค่ะครับ
ว่าทำไปเพราะมีปัญหาเรื่องเงินต้องนำเงินไปใช้หนี้
จังหวะที่ไปซื้อเหล้าขาวเห็นว่าคุณยายเปิดลิ้นชัก
แล้วเห็นเงินสดอยู่ในลิ้นชักเห็นว่าคุณยายอยู่คนเดียว
อยากได้เงินไปใช้หนี้เชือกไนลอนนะคะอยู่ข้างถังน้ำแข็ง
ครับเลยหยิบเชือกนั่นแหละอยู่ในร้านอยู่แล้วเชือกอะ
วางอยู่ข้างถังน้ำแข็งอ้างว่าเหลือไปเห็นพอดีอืม
เอาเชือกมารัดคอคุณยายแล้วก็ขู่จะเอาเงิน
แต่คุณยายขัดขืนส่งเสียงร้องคนมาช่วยทัน
ตำรวจก็จะต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียดนะคะ
นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสระบุรีนะคะ ครับ
ทางผู้ต้องหาบอกว่าขอใช้สิทธิ์ของผู้ต้องหา
ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตำรวจก็ไม่ได้นำตัวไปทำแผน
แต่ยังไงก็ดำเนินคดีคุณจะอ้างว่าอยากได้เงินไปใช้หนี้หรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ถึงขั้นเอาเชือกไปรัดคอคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่อะค่ะ
อยากได้เงินก็ต้องทำงานใช่ไหม